เหตุการณ์วันนั้นก็ก็จริงๆแขกก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะไปที่พัทยานะฮะ
ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็กลางคืนเราก็ได้มีการคือออกไป อ่าเที่ยวนะฮะ
แล้วก็ปกติฮะก็ไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแขไปเจอน้องคนหนึ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ที่รู้จักกันแล้วเราเคยทำงานด้วยกันก็ได้เข้าไปทักทายอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือมีของแข็งเข้ามากระแทกที่หน้าฮะเราเลือดกำเดาก็ไหลออกมา ค่ะ เอ่อตอนแรกก็คือเอ่อใน
ของแขเนี่ยแขก็คิดว่ามันเป็นขวดเพราะว่ามันเป็นของแข็งมากอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจากการที่เราได้ เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วมันคือ

ซึ่งพอแขรู้ว่าเป็นแก้วแขก็ตกใจยิ่งมากขึ้น

เพราะว่าเลือดอุ่นไหลออกจากจมูกอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีการแบบเฮ้ยใครเป็นคนทำเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้พยายามจะเดินเข้าไปหาคนที่เขาเอาแก้วมาเครื่องแข
โดยที่แขก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็จะเอามือถือพยายามพยายามถ่ายให้ได้
เพราะเรารู้สึกว่าเราถูกกระทำแล้วก็ถูกห้ามถูกห้ามไม่ให้เอามือถือบันทึกภาพ
แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแล้วแกะแขก็ เหมือนอารมณ์ประมาณจะเข้าไปหาตัวเขาเนี่ย
แต่ก็ถูกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ security
ใช่ค่ะก็ห้ามไว้ค่ะ ตอนนั้นพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเราได้เคลียร์เขาทันทีเลยไหมคะหรือว่าเขาเดินเข้ามาหาเคลียร์เราเอง เออจริงๆแขก็เดินออกไปหน้าร้านฮะ
แล้วก็ได้บอกไปเลยว่าเฮ้ยแขโดนทำร้ายร่างกายนะแขขอเคลียร์นะตรงนี้ก่อน
เพราะว่าน้องที่ไปด้วยน่ะคือแขรู้จักแขพยายามทำทุกอย่างเพราะว่าด้วยความที่เขาเรียกว่า
พยายามเฮ้ยทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองดาวน์ก่อน ให้ตัวเองออกไปจากคือสามารถให้ตัวเองเนี่ย
เดินออกมาจากสถานที่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่า save ตัวเองที่สุดแขก็คือพยายามเคลียร์เข้าไปก่อน
เดี๋ยวหอมแปลให้ตรงนี้ คือว่าพอเกิดเหตุการณ์แล้วแขพยายามไม่ได้รุนแรงมาก
เพราะรู้จักกับน้องดาราผู้หญิงอ่าแล้วก็เลยพยายามตามหาคนที่ทำเขาแล้ว พยายามเคลียร์อืม
แล้วก็ระหว่างที่เคลียร์เนี่ยก็รู้สึกว่าต้องเอาตัวเองออกจากสถานการณ์ตรงนี้
ใช่ สักพักแขกก็ยืนรออยู่หน้าร้านเขาก็เดินออกมาแล้วเราก็ได้มีการพูดคุยตรงข้างร้านฮะ
แล้วก็เหมือนแบบเอ้ยโอเคโอเคเราแบบเอ้ยเราโอเคไม่เป็นไรเขาก็ได้มีการขอโทษแขอย่างเงี้ย
แล้วแขกก็ได้ไปก็ปกติฮะกอดเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือกอดน้ำหวานกอดน้องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แบบเฮ้ยเออโอเคโอเคเราเคลียร์กันเสร็จแล้วแล้วแขก็ขอตัวไปโรงพยาบาลฮะ

ขอโทษฮะขอโทษก่อนก็คือเออผมขอโทษผมขอโทษแต่แขพยายามคือ

ให้รีบเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นที่สุด
นะ ตอนนั้นเขาได้แขได้ถามเขาไหมว่าเอาตามมาทำไมเยี่ยมอะไรด้วยเหตุผลอะไรที่เขาถามแข ก็มีถาม

ไม่ต้องโฟกัสตรงนั้นเอาประเด็นตรงนี้ อันนั้นเรื่องของเขา

ไปเถอะพี่ไปเถอะไปดูก่อน
เผื่อจมูกจมูกหักอะไรอย่างนี้ฮะ
แขกก็ไปที่โรงพยาบาล
แขก็นั่งรถไปที่โรงพยาบาล
เลขามานะฮะแล้วก็น้องก็ไปชำระค่าใช้จ่าย
ให้ก่อน ฮะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เพราะแขอยู่ในความตกใจอยู่ฮะแขก็
ไม่ได้โฟกัสอะไรตอนนั้นโฟกัสที่ตัวเองและห่วงความปลอดภัยของตัวเองมากที่สุด

ก็คุยก็จะขออนุญาตนะคะก็

ใช่ค่ะ อ๋อสาวแตกเลยฮะ เออแล้วสาวไหมสาวไหม
เพราะว่าน้องเขาก็รู้จักเราแขกเป็นตัวของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนั้น

เพราะตัวส่วนตัวแขแขก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน
ใช่สักพักพูดคุยมีการพูดคุยกันสักพัก

แล้วอีกวันก็มีการ น้องผู้หญิง ใครคือคือติดต่อ น้องผู้หญิงติดต่อนะ
น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงติดต่อมาแล้วแขกก็ได้คุยกับน้องผู้หญิงเนี่ยแหละ

เดี๋ยวแปลให้ก่อน เดี๋ยวจะงง ระหว่างเสร็จสิ้นกันเรียบร้อยแล้ว

คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเขาไม่เกี่ยว

จริงเขาไม่ผิดผู้หญิงไม่ผิด

การพูดคุยกันคือเขาก็พูดคุย

ซึ่งแขปฏิเสธไม่ขอคุยกับคู่กรณี

คนเพิ่งโดนปลามาถูกไหม

เพราะว่าก็มันก็คือเต็มไปด้วยความรู้สึกกลัว
ไม่ใช่ฮะอันนี้ก็ต้องบอกด้วยว่า

แขคิมเป็นคนซื้อถ้าแบบมันเป็นแก้วมันต้องแตก

แต่ว่าแขรู้ว่ามันเป็นของแข็ง
แขก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องเป็นขวด

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาแข

ความอันตรายคือเขาเรียกว่าแขบาดเจ็บมากกว่านี้พี่

แปลว่าตอนที่เขากระทำเราเขาไม่ได้อยู่ในระยะที่เรามองเห็นเขา

ไม่รู้ตัวเลยค่ะ แปลว่าเขาไม่ได้มีทีท่าว่าแสดงท่าทีหึงหวงมาก่อนแล้วไม่พอใจเราแล้วมา

พัวเดียวเข้าหน้าเลยฮะ แขแล้วพอหลังจากที่เราพอไปรักษาตัวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราไปทางสนไปแจ้งความเลยยังไงยังไง

พอยก็คือด้วยความที่แขอยู่กับเพื่อนสองคน

เพราะว่าฝั่งทางนู้นเขาก็มากับเพื่อนเขาด้วย
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างนี้
และอีกอย่างหนึ่งแขไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นคำว่าแจ้งความสำหรับแข
ก็รู้แหละว่ามันไปสถานีตำรวจแล้วยังไงต่อ
เขาไม่มีความรู้ว่าต้องทำอะไรก็เลยไปแจ้งลงบันทึกประจำวัน ใช่ก็คือ

เสร็จแล้วก็ได้มีการพูดคุยเล่าเรื่องให้พี่หอมฟัง
เล่าเรื่องแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง
แล้วก็เพื่อที่จะปรึกษาว่าเฮ้ย

แขของแบบนี้มันเป็นสิทธิ์ของแขนะที่จะได้
เพราะว่าแขเนี่ยถูกทำร้ายแขก็เลยได้มีการไปคุยกับทางร้าน
แล้วร้านก็บอกมาว่าถ้าหากได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็คือไป ที่ ไปแจ้งความแจ้ง ความ
คือตอนนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยทางพนักงานสอบสวนได้รับหมดแล้ว
เพียงแต่ขั้นตอนการขอมาเป็นการครอบครองเนี่ย
แต่ผมเองได้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยทีมงานทั้งหมดเมื่อวานแล้ว
ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ในลักษณะที่ตรงกับข้อเท็จจริง
ที่คุณแขให้การในชั้นสอบสวน
คือจริงๆแล้ว นับตั้งแต่วันที่คุณแขเปลี่ยนเป็นเจตนา เพื่อดำเนินคดีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เป็นข้อหาสำคัญแรกเลยคือทำร้ายร่างกาย
เพราะว่า ผลของรายงานแพทย์อาการบวมช้ำแล้วก็ระบุด้วยซ้ำว่ามีเลือดออกทางรูจมูก
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
แล้วในวันนั้นที่แจ้งความได้มีการสอบปากคำทางผู้เสียหายไปหมดสิ้นกระแสแล้ว
หลังจากนี้ไปเนี่ยพนักงานสอบสวนเขากำลังออกหมายเรียกไปยังผู้ถูกกล่าวหามาให้การ
แล้วก็เราก็ได้แนบพยานหลักฐานในส่วนของใบรับรองแพทย์
แล้วก็ขอความกรุณาไปยังพนักงานสอบสวนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาก
ที่ทำการเรียกกล้องวงจรปิดจากร้านเนี่ยตอนนี้อยู่ในการครอบครองหมดแล้วครับ

ตอนนี้เป็นข้อหาเดียวครับทำร้ายร่างกาย
แพ่งนั้นเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
ณตอนนี้เวลานี้เรายังไม่รู้ว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาจะให้การในลักษณะใด
ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือรับสารภาพได้
ลดลงได้บ้างในมุมมอง แต่คดีประเภทนี้มันคืออาญาแผ่นดิน
ฉะนั้นมันคือคดีที่ยอมความกันไม่ได้ในทำร้ายร่างกาย
สุดแล้วแต่กันอีกทีนึงครับว่าเขาจะชดใช้กันอย่างไรอีกทีหนึ่ง

คุยกับสามีแขแขคุยกับพี่สาวของแขแล้วก็สิ่งที่เซนซิทีฟที่สุดสำหรับแขก็คือ
หลานแขเนี่ยอายุสิบห้าสิบหกแล้วก็สิบแปดแล้วเขาโตแล้วเขาอยู่ต่างประเทศ
เรื่องพวกนี้คือรุนแรงมากในหน้าที่ของแขกที่เป็นลุงเป็นน้าเนี่ยนะฮะ
เขามองอยู่ว่าแขเนี่ยจะจัดการเรื่องแบบนี้ยังไง
ซึ่งอันนี้แขเนี่ยก็ถือว่าหนึ่งหน้าที่ลุงเนี่ยมันมาแล้ว
แล้วก็คือสองแขมีความรู้สึกว่าคนเราอะพี่มันมีสิทธิ์ที่
จะสามารถใช้ชีวิตในที่สาธารณะได้อย่างปลอดภัย
แล้วไม่ควรถูกกระทำแบบเช่นที่แขทำเพราะอย่างน้อยบ้าน
ที่แขโดนทำซึ่งบ้านเมืองของเรามันมีกฎหมาย
ที่มันจะสามารถคุ้มครองสิทธิ์นั้นของเราได้อยู่
แล้วพอเรื่องพวกนี้ออกไปนะฮะมันตอนนี้มันกลายเป็นข่าว
ก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมีคนดูอยู่
แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องของแขคนเดียวแล้วฮะ
แล้วที่สำคัญนะในระหว่างที่ไปพัทยาหรือว่าแขไป
ทำงานที่ต่างจังหวัดก่อนที่จะมาแถลงวันนี้นะฮะ
มีความรู้สึกว่าวัยรุ่นที่เขาที่เดินไปแล้วเขาบอกว่า
สู้นะคะคุณแขสู้นะฮะมีเป็นผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่น
เราก็มองไปที่วัยรุ่นก่อนนะฮะเฮ้ยวัยรุ่นได้ทราบข่าวตรงนี้แล้ว
แล้วก็ยังมีเด็กนะฮะในวัยที่เข้ามากับพ่อแม่เขา
เฮ้ยพี่รัศมีแขมาแน่นอนก็อาจจะมีได้ว่าแม่เขาได้เล่าว่า
เกิดอะไรขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาก็ต้องรับรู้เรื่องพวกนี้ละ
แล้วตอนนี้ก็คือแขก็เลยอยากทำสิ่งตรงนี้ให้มันถูกต้อง
เรื่องของการทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะในครอบครัว
เอ่ยข้างนอกเอ่ยในสถานที่ต่างเอ่ยมันมีเยอะมากนะฮะ
เพราะฉะนั้นแขก็เลยอยากให้แขเนี่ยเป็นเคสเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็น เออเป็นตัวและเป็นเคสสุดท้ายแขไม่อยากให้
แขไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีกแค่ คือเอางี้เดี๋ยวหอมจะสรุปให้ที่เราคุยกันว่าสิ่งที่แขต้องการคืออะไร
แขต้องการหลักเลยให้นี่เป็นบทเรียนของสังคมค่ะ
เพื่อสร้างบรรทัดฐานให้กับสังคมใหม่ว่านับจากนี้เนี่ยเราจะไม่ทำร้ายร่างกายใครง่ายๆอีกแล้วนะ
เพราะว่าบ้านเรามีกฎหมายนะ อยากให้ทุกคนเกรงกลัวและอยากให้แขเป็นเคสสุดท้ายของการที่เราเดินไปไหนแล้วเกิดความไม่พอใจ
เราสามารถทำร้ายใครก็ได้ณวันนี้ต้องหยุด นี่คือสิ่งที่แขต้องการ ในขณะที่ครอบครัวหรือเพื่อนๆ
เราต้องการความรับผิดชอบที่มากกว่านี้คำขอโทษอย่างเดียวไม่พอ
ยังไม่หมดเลยทีเดียวนะฮะแขต้องใช้ชีวิตแขต้องบอกเลยว่า
ไม่ได้สนุกเลยกับการใช้ชีวิตชีวิตที่ระแวดระวังทุกสิ่งทุกอย่าง
แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านแล้วเราก็ยังไม่กล้าเข้าบ้าน
ทำให้รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแต่ณวันนี้แขมีความรู้สึกว่าชีวิตตัวแขเองอะ
มันไม่ปลอดภัย เพราะ มันมันเลยทำให้แขค่อนข้างยังหวาดกลัวอยู่
และอย่างที่แขได้บอกไปแขพยายามจะใช้ชีวิตและกลับมาเป็นแขแบบให้เร็วได้ที่สุดนะฮะ
เอ่อเรื่องนี้แขขอยกให้เป็นหน้าที่ของทนายแล้วกัน
ถ้าในเรื่องการติดต่อเพราะด้วยปัญหาเรื่องภาษาของแข
ในการสื่อสารความเข้าใจกฎหมายไทยอันนี้แขบอกเลยแขแบบไม่รู้เรื่องเลย
คดีทำร้ายร่างกายมันเป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าถ้า ถ้าเขามีเจตนาที่อยากจะเยียวยาดีกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยจากหนักก็เป็นเบา การเยียว
เบาลงได้ใช่ไหม หลังจากเกิดข่าวมันไม่มีการถูกคุกคามอะไรไหมคะแขจากตัวเรา อะไรนะฮะ
คุกคามหมายถึงว่าไม่มีค่ะ
ในการลักษณะที่แบบจะเข้าไปถ่ายวีดีโอแล้วแบบเฮ้ยจะพุ่งเข้าไปเฮ้ยมันก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำยังไงก็ได้เฮ้ยเอาตัวเองออกจากสถานที่ตรงนี้
ให้ตัวเองได้ปลอดภัยที่สุดนะฮะ เดี๋ยวหอมเล่าคือเขาวิ่งหนีค่ะ ค่ะ ใช่
เท่าที่คุยกับแขถามว่าโกรธไหมโกรธนะคะเพราะว่าของแข็งโดนหน้าตอนนั้นคือโกรธอยู่แล้ว
แล้วก็แน่นอนล่ะพุ่งตรงไปหาเขาแต่เขาวิ่งหนีขอบคุณที่วิ่งหนี
เพราะถ้าไม่วิ่งหนี เอาแขไม่อยู่หอมบอกเลย กาดที่ล็อกแขหลายคนคือเอาไม่อยู่
แต่พอที่จังหวะการวิ่งหรืออะไรพอได้สติเขารู้แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เขา มันไม่ใช่กรุงเทพ แล้วก็ไม่มีใคร support เขา
แขถึงโอเค เอาตัวเองออกจากสถานที่ตรงนั้น จึงรับคำขอโทษนั่นเป็นวิธีเดียวที่แขต้องทำ
ก็ แขก็คืออย่างที่บอกฮะพยายามเข้าไปแต่ก็ ใช่ ใช่ไหม เขาวิ่งหนี โอเค อืม

กำหนดการจะยังไงบ้างคะเรื่องการแบบว่าเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมไหมหรือว่าจะต้องมีอะไรหลังจากนี้ เพิ่มเติม ครับ เอ่อเท่าที่ผมสอบถามพนักงานสอบสวนเมื่อวานนะฮะ เร็วๆนี้นะครับทางผู้ถูกกล่าวหาอาจจะมาให้การในชั้นสอบสวน
ซึ่งก็ต้องรอดูว่าผู้ถูกกล่าวหาดังกล่าวจะปฏิเสธหรือรับสารภาพ ตัวแขจะไปเจอกับทางคู่กรณีไหมคะ ถ้า

ในวันนั้นในวันนั้นเนี่ยทางผู้เสียหายไม่ต้องไปอยู่แล้ว แค่

เขาไม่อยากคุยไม่อยากเจอเลยตอนนี้ เอ่อ ไม่ฮะเรื่อง

คือตอนนี้แขต้องเยียวยาใจตัวเอง
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับทำให้ตัวเขา
หอมไม่รู้ใช้ภาพมันมันหลอนหรือมันอะไร

ณตอนนี้คือแขต้องดูแลตัวเองตรงนี้
ส่วนในเรื่องขั้นตอนกฎหมายต่างเป็นหน้าที่ของทนาย
เมื่อคืนค่ะเมื่อคืนไม่กล้าเข้าบ้าน
ไม่มีแต่ว่าก็มีไม่กล้าเข้าบ้านแล้วก็ต้องให้ทางครอบครัว
หรือว่าอาจจะต้องไปนอนที่บ้านพี่หอมบ้างแล้วก็ให้คนมานอนด้วยอย่างนี้ที่บ้านครับ
ตอนนี้ขออนุญาตพักก่อนนะฮะในรูปที่
หยุดสั่งให้หยุด ตอนนี้ ใช่โดนสั่งให้หยุด
ไม่มีฮะอย่างที่แขบอกไปแล้วฮะแขมาจากประเทศที่แขอยู่แล้วแขปลอดภัย
แล้ววันหนึ่งแขมาตรงนี้แล้วมันมันโดนเข้าเต็มโดยที่แขไม่ได้ทำอะไรเลย
แขเลยพวงแล้วก็กลัวแขห่วงความปลอดภัยของตัวแขเองครับ
ไม่โอเคกับเรื่องนี้เลยค่ะแล้วเขาไม่คือเขาไม่โอเคเลย
เขาอยากดูกล้องวงจรปิดอะไรอย่าง งี้ค่ะ ใช่ฮะ เอ่อ
สามีก็คือให้เป็นเรื่องของกฎหมายฮะไปครับ
ไม่ได้คุยเลยฮะไม่ได้ไม่ได้โพสต์ไม่ได้ดูไม่ได้
อะไรเลย เขาพยายามติดต่อไหม อ๋อ
หลังจากวันที่ทางฝ่ายนู้นโพสต์ใช่ไหมก็ยังฮะแขกยังไม่เห็นแล้ว
คือเอาอย่างนี้แขกยังไม่ได้คุยกับใครเลยแล้วแขกก็ไม่รู้ว่า

ใช้ติดต่อกันเครื่องนี้วางทิ้งไว้เลย

ฉะนั้นก็จะไม่รู้ว่ามีการติดต่อมาไหม
ฮะใจของแขเนี่ยแขไม่ได้อะไรกับเขาละ
โอเคเขาเขียนออกมาอะไรอย่างนี้ขอโทษละอะไรก็แล้ว
มันเป็นเรื่องของตอนนี้ครอบครัวแขหลานแขหลายคน
เด็กที่เขามองอยู่ในกรณีนี้เพราะฉะนั้นเราถึงอยากบอกไปว่า
เฮ้ยเรื่องแบบนี้มันควรหยุดได้แล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นอีกแล้ว
มันจะไม่คือไม่อยากให้มีเคสแค่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยดูสิ
แฉออกมาเนี่ยไปทำใครก็ได้แล้วก็มาขอโทษแล้วเฮ้ย
จบนะแล้วไม่ต้องมีอะไรไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งที่แขอยากบอก
ก็คือบ้านเมืองเรามีกฎหมายฮะเรามีกฎหมายที่สามารถคุ้มครองตัว
เราเองได้เพราะฉะนั้นเราเรามีสิทธิ์ในตรงนี้แล้วแขกก็

แขไม่มีคำถามอะไรเลยนะฮะแขว่าคำถามแบบนี้
ควรไปถามคนกระทำมากกว่าฮะว่าเพราะอะไรขณะนั้นคุณถึงกล้า
เอาสิ่งของมาเฟี่ยงใส่หน้าคนได้และยิ่งบอกว่าเป็นแก้ว
คุณไม่กลัวเราตาบอดเหรอคุณไม่กลัวเราจะใช้ชีวิตต่อไปนี้ยังไง
ตอนนี้หลังจากหายระบมแล้วนะฮะอันนี้คือกลัวมากเพราะว่าจะชก
Ten Fight Ten สิ้นปีเนี่ยนะเพราะว่าตอนนี้อาการเหงือกด้าน
นะฮะและแขยังไม่สามารถล้างหน้าตัวเองแล้วถูเข้าไปใน
จมูกได้เพราะมันมีอาการเจ็บนะฮะแล้วคือแม้กระทั่งคือล้างหน้าต้องซับไม่สามารถเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยถูเข้าไปได้
แขกลัวเป็นเรื่องของด้านในมากกว่าเพราะถ้าหากว่าแขไปซ้อมมวยแขต้องหยุดการซ้อมมวยนะฮะตอนนี้
เพราะถ้าหากว่าเกิดซ้อมแล้วเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาแค่มัน มัน มีผลใช่ฮะยังมีอยู่ครับตอนนี้ก็ยังอื่นๆคือคือเป็น เป็นช่วง ใช่ก็ จะเป็น ลักษณะนี้ ฮะ ใช่แล้ว ก็ ฟันหน้าด้วยค่ะ มันมันคือระบมช้ำมันคือระบมช้ำ ไม่สามารถโดนตรงนี้แรงๆได้ ซึ่งมันมี ผลต่อการซ้อมมวยของ เขา นะตอนนี้ฮะ อ๋อศีรษะไม่มีอะไร เพราะคือโดนแค่เฉพาะตรงตรงตรง ศีรษะไม่โดน อ๋อทางร้านก็มี
น้องอ่าน้องที่เป็นเลขาของทางร้านนะฮะได้ส่งเอ่อก็คือน้องก็ออกไปก่อนละก็ส่งเลขที่ว่าส่งสลิปอะไรมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา ออกค่ารักษาไปก่อน

ในบัญชีแขครับ ไม่มัน อืมแขว่าเอาจริงๆเราตรงเนี้ย
เราไม่พูดถึงจำนวนเงินกันดีกว่านะฮะว่าเฮ้ย
แต่ก็ควรเยียวยาด้วย ไม่ฮะ เงิน
เออ หอมว่าคือเขาเนี่ยโอนเงินเป็นค่ารักษาจะโอนเงินเป๊ะมันก็ไม่ไม่ผิดหรอก
เอาจริงก็ไม่ผิดหรอกแต่เพียงแต่ว่าสังคมก็จับตามองอยู่
เพียงแต่ว่าโอเคเงินตรงนั้นไม่ได้เข้าแขนะ
ทีนี้ถ้าเข้าแขจะอยู่ในส่วนของความรับผิดชอบซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของเขา
ซึ่งจริงตัวแขเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินแต่คนรอบข้างโฟกัสเหมือนกันนะ

อาจจะเป็นทางเราที่ยังไม่พร้อมที่จะรับการติดต่อ
แล้วนะตอนนี้ถ้าจะติดต่อมาแขสบายใจให้เขาคุยกับคุณทนายมากกว่า

ก็ต้อง

ก็ต้องขอคุยรายละเอียดดูอีกทีนึง

ในทางที่ดูแล้วสมเหตุสมผลหรือเปล่า

ตอนนี้คงคงเรามาอนุมานตัวเลขมันคงไม่ได้
คืออยากให้ผลลัพธ์จากการกระทำมันมีราคาที่คุณต้องจ่ายค่ะ
ทุกอย่างจะไม่ได้ง่ายเกินไปเช่นแค่คำขอโทษ
ใช่ครับ

เออ
โกรธหอมก็โกรธแหละว่าอ้าวคือเราก็ไม่ชอบสังคมอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะ
ที่ดูอยู่เหนือกฎหมายเพราะไม่งั้นความปลอดภัยในที่สาธารณะของคนมันก็ยิ่งลดน้อยลงไป

ทำมันลงได้ยังไง ในความรู้สึกเรา
เราเรารู้จักแขมาค่อนข้างสนิท
เรารู้ว่าคือแค่แขถามแขอีกคือ
ตอนที่แขบอกว่าเขาหึงเนี่ยหอมแบบแขคิดสิมันใช่เหรอหึงอะ

เป็นเหยียดเพศได้ไหมไม่ชอบตุ๊ดหรือเปล่า
อันนี้ยังดูมีเหตุผลมากกว่ามากกว่าหึง
แขบอกไม่เขาหึง
เราก็มึนไปนิดหน่อย
มันก็คือดูทรงแล้วมันก็ไม่น่าใช่อะไรอย่างนี้
แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
ทำร้ายร่างกายคนง่ายไม่ได้อีกแล้ว
เอาจริงเราก็ขอขอบคุณมากนะฮะจริงแล้ว
คนที่ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเราได้ขอพร
เฮ้ย ลูกเชื่อในความดีนะ อย่าอย่าให้แบบว่าความศรัทธาตรงเนี้ย
อย่าให้ลูกหมดศรัทธากับคำนี้เลยอะไรอย่างนี้
แล้วหลังจากเพื่อนคอยให้แฮชแท็กและคอยให้กำลังใจ
เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะ
เราเออมันเป็นพลังแล้วก็มันจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้
เนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนแล้วมันไม่ใช่เรื่องของแขแล้ว
การที่แขโดนถูกทำร้ายร่างกายมันเป็นเรื่องของเพื่อนฝูง
มันเป็นเรื่องของครอบครัวมันเป็นเรื่องของหลาน
จนมันกลายเป็นเรื่องของสังคมซึ่งแขทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย
เมื่อก่อนแขกก็ไม่รู้นะฮะว่าแบบเฮ้ยเล่นละครไปจบ
เราได้ค่าจ้างแล้วเออตรงนั้นปลูก
ตอนนี้ทุกวันนี้แขได้รู้แล้วฮะว่าคนมองเรา
แล้วเขาที่บอกว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม
เฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองเพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดกับแข
แล้วแขถึงได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือหน้าที่ของ
มันมันเป็นมากกว่านักแสดงด้วยซ้ำฮะ
ก็ยังไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่า
พยายามให้ตัวเองกลับมาเป็นตัวเองมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดูชื่อว่าอ๋อเขาชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เริ่มได้ยินข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็แขกก็อ๋อโอเคนั่นคือเขาอะไรอย่างนี้ครับ
เอาจริงง่ายนะฮะถ้าคนเราเนี่ยถ้ารู้ว่าตัวเองออกไปแล้วไม่สามารถควบคุม
อารมณ์ของตัวเองได้หรือว่าอะไรได้เนี่ยอยู่บ้านครับ อยู่บ้านไปเลย
เพราะว่าคุณคือคนอันตรายของสังคมคุณจะไม่สามารถออกไปทำร้ายใครก็ได้อย่างเงี้ย
โดยที่แบบว่าด้วยอารมณ์ของคุณเองที่คุณควบคุมมันไม่ได้นะฮะ
ก็คือก็ถ้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้แล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ย ทำแบบนี้บ่อย
หรือว่ามันเกิดขึ้นแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเราเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แบบนี้
อยู่ในโซนของตัวเองฮะอย่าออกมาใช้ชีวิตในสังคมฮะ
เพราะว่าคุณคือคนอันตรายต่อคนอื่น